รู้สึกว่าได้รับบทบาทต่างๆ
ทุกข์มันอาจจะเศร้า แต่สิ่ง
ก็คือจากแฟนที่อยู่ด้านหน้าเวที

เราทำสิ่งที่เราชอบอย่างมีความสุขแค่นั้นพอแล้ว
ก็มาจากครอบครัวลิเกเลยครับ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นลิเกกันทั้งนั้นเลย
ความยากลำบากในการเรียนแล้วก็เล่นลิเกไปด้วยเนี่ย
ถือว่าเป็นเป็นงานหนักเลยล่ะมัน
มันไม่ใช่ว่าเราออกมาแล้วเราเล่นได้เลย
มันจะต้องมีการหัดรำหัดร้อง หัดเล่น
ในช่วงหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ก็คือว่า
คุณน้าที่เป็นพระเอกลิเกเป็นพระเอกรองจากพ่อ
เขาเสียชีวิตกระทันหันอุบัติเหตุ
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยแบบกุ้งไหวไหม

หลังจากวันนั้นมปลายถึงมสี่
ก็คืองานเยอะมากแต่เรารู้สึกว่า
มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราเราต้องทำทำให้ดีที่สุด

ถือว่ามันก็ทำให้เรามีมีภูมิต้านทานในการเจองานหนักๆมาด้วย
ตอนเด็กอยากเป็นนักร้องมากกว่าลิเกด้วยซ้ำ
เราก็จะใช้วิธีการนำคอนเสิร์ตลูกทุ่ง

ก็คือเหมือนเป็นการออกแขกก่อนการแสดงลิเก
ก็เลยได้ร้องเพลงมาหน้าเวทีลิเกด้วย
มันมีแมวมองแบบเขามาเห็นว่าแบบเฮ้ย
เด็กคนนี้ร้องเพลงดีนะอะไรเป็นพระเอกลิเกด้วย
แล้วก็ได้มาทำเพลงแรกก็คือขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ก็เลยแบบมีชื่อเสียงตั้งแต่เพลงแรกเลย
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมด้วย
จากการที่ผมทำงานมาตั้งแต่เด็กเนี่ยครับ
ใช้ทั้งพละกำลังใช้ทั้งน้ำเสียงมาตลอดทุกวันทุกวันนะครับ
เราต้องมีตัวช่วยต้องดูแลจัดการตัวเองให้ดีขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร
ปกติเป็นคนชอบกินอาหารแบบไหนเหรอครับ
แต่จะเน้นอาหารที่ที่เราแบบรู้สึกว่ากินแล้วมันมีประโยชน์
ปกติในหนึ่งมื้อเนี่ยนะครับ เออพยายามจะกินให้ครบห้าหมู่
มีเนื้อสัตว์ มีผักมีผลไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นผักบ้างเป็นยำบ้างครับ
ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับเราก็เลือกกินที่มันแบบให้มันพอดีพอดี
อย่างผัดกะเพราปกติจะต้องแบบใส่มีน้ำปลาอยู่ข้างๆแล้วก็ตัดน้ำปลาทิ้งไปกินแค่ผัดกะเพราแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ถ้าเกิดเรากินเผ็ดมากๆอย่างนี้นะครับเราก็แค่ เอาผักเนี่ยมาจิ้มมาแกมให้มันรู้สึกว่าเผ็ดน้อยลง
มันก็จะช่วยให้เรากินอาหารได้แบบมีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นเวลาได้กินอาหารที่เราชอบครับ
ผมจะพยายามควบคุมในช่วงของการกินว่าเช้าตื่นเช้ากินกินได้เต็มที่กลางวันก็บ้างเล็กน้อย
ส่วนตอนเย็นเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เรากินมาเยอะแล้วทั้งวัน ตอนเย็นก็อาจจะเว้น
เปลี่ยนมาเป็นพวกกินนมแทนอะไรเงี้ยกินแบบที่มันที่มันแบบเบาๆท้องอะไรเงี้ย
อยากจะพูดถึงบอกถึงการกินของคนต่างจังหวัด อยากจะฝากไว้แล้วกันว่า
จากที่เราเคยกินแบบเผ็ดจัดอย่างนี้ อยากให้ลดลงมาหน่อยนึง
เพราะว่าทุกอย่างมันจะมีผลเกี่ยวกับสุขภาพเรา
กินหวานมากเกินไปเสี่ยงที่เป็นเบาหวานเค็มมากเกินไปก็โรคไต
เพราะฉะนั้นการกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีโภชนาการครบ ห้าหมู่นะครับ
แล้วก็กินในแบบว่าให้มันพอดีพอดีให้มันในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย
มันจะช่วยให้ให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ย
สามารถที่จะแบบมีพละกำลังในการทำงาน
วิธีการออกกำลังกายที่ผมชื่นชอบครับก็จะเป็นการเล่นกีฬาครับ
นักกีฬาเซปักตะกร้อจนแบบมาถึงปัจจุบันเนี้ย ก็จะเปลี่ยนจากการเตะตะกร้อมาเป็นเตะฟุตบอล
การออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ ร่างกายเราแข็งแรงเราพร้อม
เวลาที่เราไปแสดงลิเกเนี่ย
โดยปกติเนี่ยไอ้งานไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะล้ามันจะเหนื่อย
เมื่อเราออกกำลังกายควบคู่ไปเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกเรากระปรี้กระเปร่าในการทำงาน
เวลางานเราเยอะเนี่ยบางทีนอกจากการเตะฟุตบอล
การออกกำลังกายที่ผมทำเป็นประจำเนี่ยก็คือ การทำงานบ้าน
บ้านถูบ้านแล้วก็รดน้ำต้นไม้เป็นคนที่ชอบต้นไม้อยู่แล้ว
ก็จะแบบว่า ในการรดน้ำต้นไม้บางทีเรา ไม่ได้ใช้สายยางในการรด
เราจะเปลี่ยนวิธีการโดยการใช้บัวรดน้ำในการตักจากอีกที่หนึ่ง
แล้วก็เดินไปรดน้ำอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย เดินไปเดินมาหลายๆรอบอะไรเงี้ย
มันรู้สึกว่า เออมันไม่ได้ออกกำลังกายไปในตัว
การออกกำลังกายที่เราชอบ เรามีความสุขกับมันแล้วเนี่ย
มันจะทำให้เราออกกำลังกายได้มากขึ้นทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
การที่เรามีความสุขกับการกินการออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะครับ
การที่มีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กันเลยครับ
ความเครียดจากการทำงานเนี่ยนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
เพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาแข่งกับสถานการณ์ทั่วไป
ณเวลานั้นจะกำจัด ไอ้ส่วนของความเครียดเนี่ย
โดยการที่เราจะเปลี่ยนจากความเครียดเป็นความสนุกกับงาน
รู้สึกว่างานที่เราทำเนี่ยมันมันมันคืองานที่เราชอบ
เวลาเราออกไปหน้าเวทีเรารู้สึกว่าได้รับบทบาทต่างๆ
บางบทบาทเนี่ยมันอาจจะ ทุกข์เศร้า
แต่สิ่งที่เราได้รับจริงๆก็คือ จากแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าเวที
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความสุข
การปล่อยวางความเครียดเนี่ยดีที่สุดแหละ

บางทีเราทำงานกับแม่แม่อาจจะเครียดบ้าง
แล้วแม่แม่ก็จะคุมเรื่องในการแสดงอยู่อย่างเงี้ย
ก็จะใช้ ในส่วนนี้ส่งต่อไปถึงคุณแม่ด้วยเหมือนกัน
ว่าอย่าเครียดเลยปล่อยวางเถอะว่าเราทำดีแล้วล่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ที่ผมทำอยู่เป็นประจำ
ก็คือเราจะอยู่กับธรรมชาติ
ในการที่แบบได้ปลูกได้ลงดิน แล้วก็ได้ดูแลได้รดน้ำทุกวันเนี่ย
มันรู้สึกว่าเรามีสมาธิมากขึ้น
ด้วยความแบบอยากให้มันโตขึ้นโตขึ้นอะไรเงี้ย
เราจะรู้สึกว่าอารมณ์เราดีเวลาที่เราอยู่กับต้นไม้
การทำให้ชีวิตเรามีความสุขในแต่ละวันเนี่ย
ผมว่ามันไม่ได้ยากนะครับ ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเราได้เจอเพื่อนได้เตะฟุตบอลได้ได้มีความสุข

หรือ เราออกกำลังกายเสร็จแล้ว กินอาหารที่แบบที่เราชอบอะไรเงี้ย
มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขเพิ่มขึ้น
แล้วก็พยายามทำอย่างนี้ทุกวันพยายามปรับอารมณ์ให้ดีทุกวัน

ผมอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพชีวิตที่ดีนะครับ
อยากให้ทุกคนมีอาหารการกินที่ดี
มีการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็ มีอารมณ์ที่ดี
ซึ่งในแบบใครแบบมันคุณอาจจะชอบออกกำลังกายในแบบนี้
ก็ทำไปอยากกินแบบนี้ก็กินไปให้มีความสุข

จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีทุกวัน
และอยู่แบบมีความสุขไปอีกนานๆเลยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป